เป็นคดีสะเทือนขวัญส่งท้ายปีเลยนะครับ
คือคดีที่หญิงสาววัยยี่สิบสามปี
ถูกคนร้ายซึ่งอยู่ในคอนโดเดียวกันนี่แหละครับ
บุกเข้าไปในห้องหวังจะชิงทรัพย์สิน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอเอามีดแทงขา

เพราะว่าตัดเส้นเลือดใหญ่แล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่หน้าลิฟต์นะครับ
เมื่อวานี้มีการคุมตัวของผู้ก่อเหตุ
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
คอนโดมิเนียมที่ก่อเหตุนะฮะ
ซึ่งแน่นอนฮะมีทั้งชาวบ้านมีทั้งลูกบ้านในคอนโดเนี่ย
มารุมล้อมแล้วก็มาถ่ายคลิปมาดูการทำแผน

ตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งคือเขารอจังหวะเลยนะ
ถ้าเกิดตำรวจเผลอนี่คือเข้าไปรุมประชาธรรม
แต่ตำรวจเนี่ยก็ดูแลกำลังแบบอื้อหือ
เต็มที่เหมือนกันใช่ค่ะนะฮะคนร้ายเนี่ยไม่เปิดปากพูดอะไรเลยนะฮะ
หลังทำแผนเสร็จนะครับผู้สิทธิ์ข่าวพยายามถามอีกครั้ง
ว่าต้องการขอโทษผู้ตายขอโทษครอบครัวผู้ตายหรือไม่
ผู้ต้องหายกมือไหว้คล้ายกับเป็นการขอโทษนะครับ
ตอนเข้าไปทำแผนนะคุณไปทั้งที่ห้องที่เกิดเหตุ

จุดต่างที่เขาสารภาพว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ
จุดที่ผู้ตายหลบซ่อนอยู่ในตู้แล้วก็วิ่งหนีออกมา

และจุดที่เขาวิ่งหนีไปชั้นต่างจนกระทั่งไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้
แล้วก็มีการเข้าไปตรวจสอบภายในห้องชั้นห้า
ซึ่งเป็นห้องที่คนนี้เขาเคยไปอาศัยกบดาน
คือไม่รู้ว่าไปดื่มเบียร์หรือมียาเสพติดอะไรด้วยหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าภายในห้องนะคุณไปพบทั้งชุดชั้นในของผู้หญิงคนอื่นด้วย

ลูกบ้านคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงบอกว่าชุดชั้นในฉันเคยถูกขโมยไป
และไปอยู่ในห้องที่ผู้ก่อเหตุไปกบดานอยู่นะครับ
แล้วก็ที่คอนโดเมื่อคืนนี้นะคุณปรากฏว่าสักสองทุ่มครึ่ง
เจ้าของคอนโดเจ้าของห้องห้องที่เกิดเหตุนะฮะ
เจ้าของห้องมาตรวจสอบพื้นที่ห้อง
เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่เจ้าของห้องเขาปล่อยให้เช่าอีกทีหนึ่ง

ใช่ฮะปล่อยให้คนตายหรือว่าน้องเต้ยวัยยี่สิบสามปีมาเช่าห้องนี้อยู่
เมื่อคืนเก็บกวาดทำความสะอาดนะคุณ
เลือดต่างที่อยู่ตามพื้น
เตียงนงเตียงนอนที่มีเลือดท่วมนะฮะ
ผนงผนังนะครับรวมถึงจุดที่สำคัญคือจุดหน้าลิฟต์ ใช่
คุณที่ลิฟต์แล้วก็ที่ราวตากผ้าที่อยู่ที่ชั้นเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าเลือดเนี่ยแห้งเกลอะกรังอยู่นะครับ
พนักงานทำความสะอาดก็ต้องทำความสะอาดกันเต็มที่
โดยเฉพาะจุดนี้จุดหน้าลิฟต์เนี่ย
กลายเป็นจุดที่ลูกบ้านทุกคนกลัวมาก
คือเขาบอกเหมือนกันเลยว่าเนี่ยคราบเลือดตรงนี้นะ
มันเป็นภาพติดตาฝังใจเห็นร่างของน้องเต้ยเสียชีวิตอยู่ตรงหน้าลิฟต์
แล้วต่อให้เช็ดทำความสะอาดล้างคราบเลือดไปแล้ว
แต่ว่าภาพมันยังล้างไม่ออกไปจากสมองมันยังติดตาอยู่เลย
ถ้าคุณได้ฟังนะคนที่อยู่ห้องตรงข้ามหรืออยู่ห้องใกล้
ที่ได้ยินเหตุการณ์นะฮะได้ยินเสียงน้องเต้ยกรีดร้อง
วิ่งออกมาจากห้องแล้วก็เพื่อนข้างห้องกับฝั่งตรงข้าม
เปิดประตูมาดูคุณเห็นน้องเต้ยเลือดอาบอยู่หน้าลิฟต์
แล้วก็ประโยคสุดท้ายที่น้องเต้ยพูดก็คือ
หายใจไม่ออกหนูหายใจไม่ออกช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วก็เสียชีวิตอยู่หน้าลิฟต์นะครับคนที่อยู่ในห้องฝั่งตรงข้ามเขาบอกเขาแม้เขาเป็นผู้ชายนะแต่เขาไม่กล้าเลย ไม่กล้าช่วยเลยไม่กล้าแตะตัว ใช่
น้องเลยแล้วก็เห็นน้องเนี่ยเสียชีวิตต่อหน้าต่อตานะฮะนี่ครับผู้ที่พักอาศัยภายในชั้นเจ็ดเนี่ยประมาณสิบกว่าห้อง
ตอนนี้มีการขอย้ายออกจากห้องพักของคอนโด
เพื่อย้ายไปอยู่ห้องอื่นก่อนนะ
หรือบางคนบอกว่าถ้าย้ายไปอยู่ที่อื่นได้ขอย้ายเลย
ไม่ว่าจะเป็นชั้นเจ็ดหรือห้องชั้นอื่นก็กลัว
กลัวเรื่องของดวงวิญญาณของน้องเต้ย
ที่อาจจะโกรธแค้นคนร้ายและยังคงวนเวียนอยู่จุดที่ตาย

นี่ฮะนิติคอนโดก็เตรียมเข้าสำรวจแล้วก็ปิดห้องว่างในแต่ละชั้นแล้วล่ะ
เพื่อเป็นการป้องกันเรื่องของการมั่วสุม
หรือการเข้าไปใช้ห้องที่ไม่มีคนพักอาศัยอยู่

เพราะว่าเป็นกรณีของผู้ต้องหาที่เข้าไปใช้ห้องของคนอื่น

ในการดื่มเบียร์ในการมั่วสุมในการกบดานเนี่ยนะฮะ
ฟังเสียงของผู้พักอาศัยในคอนโดนี้หน่อยฮะ
ก็กลัวแต่ว่าเราเราจะดูแบบว่า

คือเราไม่เคยเจอเราก็เลยแบบ
คงไม่คงไม่เจอหรอกอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่เชื่อว่าคงไม่เจอเพราะว่า
ก็คือเราไม่เคยเจอเราก็เลยมั่นใจว่านี่แหละเรา
ก็อยู่ของเราเนาะเขาก็อยู่ของเขาอะไรอย่าง

อยู่ตึกอยู่ตึกนี้

ไม่เคยคิดว่าจะย้ายไปไหนไม่ว่าจะก่อนหรือหลังหน้านี้ครับ
มานานแล้วค่ะ เออ
พักอาศัยบางคนก็คือย้ายออกไปไหนไม่ได้นะ

ส่วนนี้ครับรับศพของผู้เสียชีวิตมาแล้ว
ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนานะ
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งสวดศพบรรยากาศเนี่ยคุณผู้ชมเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
แล้วเราเนี่ยไปเจอพ่อบุญธรรมของน้องเต้ยก็คือนายวิชัยนาขำ
คุณพ่อเนี่ยเล่าแบบเสียงสั่นเหมือนกันนะ
พ่อบอกว่าที่ต้องเอาศพของน้องเต้ยมาที่นครปฐม
เพราะว่าเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วย
แล้วที่นครปฐมเนี่ยก็ถือว่าเป็นบ้านเกิดเดิมของน้องเต้ยอยู่ที่นครปฐมนี่แหละ
พ่อแม่ของน้องน่ะเสียชีวิตไปหมดแล้วนะคะ
ทีนี้ตัวของนายวิชัยเองก็เลยรับน้องเต้ยมาดูแลเหมือนลูกแท้เลยนะ
คือตัวนายวิชัยมีลูกแท้หนึ่งคนแล้วก็รับน้องเต้ยมา
ทีนี้น้องเต้ยเนี่ยก็ไปทำงานที่สมุทรปราการ
พ่อบุญธรรมรับหน้าที่ดูแลลูกเป็นลูกชายของน้องเต้ยวัยสี่ขวบ ครับ
ดูแลให้แล้วไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น
ทีนี้ก็เลยถามคุณพ่อว่าเนี่ยพ่อถ้าเกิดคนร้ายจะมาขอขมาครอบครัวเนี่ยคุณพ่อจะยังไง
พ่อบอกโอ้โหอยากถามจังเลยทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วย
ในเมื่อคุณก็มีครอบครัวคุณมีลูกเล็กนี่ลูกเพิ่งคลอดได้สิบห้าวันเอง
แล้วถ้าเกิดครอบครัวคนโดนทำแบบนี้คุณจะรู้สึกยังไง
นี่รู้ไหมลูกของเต้ยนั้นเขาต้องกลายเป็นเด็กกำพาแม่
น้องน่ะลูกชายน้องพรรษาอายุสี่ขวบนะคุณ
แล้วน้องถามแบบถามพ่อบุญธรรมตลอดเลยว่าแม่ไปไหนแม่ไปไหน
ทีนี้ตัวพ่อบุญธรรมก็เลยต้องบอกไปต้องโกหกไป
บอกว่าแม่ไปทำงานหาเงินมาซื้อขนมให้หนูไงลูกแบบนี้ค่ะ แล้วนี่ ลูกผมตายนะแล้ว หลานตัวน้อยนะใครจะเลี้ยงผมก็ต้องรับผิดชอบมาเลี้ยงผมแล้วผมก็รับเหมือนลูกผมอีกนะเขาก็เลี้ยงเด็กไล่เลี้ยงตายอยู่ เขาก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่ แม่เขามาทำงานเขาจะบอกว่าแม่เขาก็ยังไม่ตายแม่ก็
มาเงินส่งมาให้หนูกินขนมเขาไม่รู้
ก็เสียอกเสียใจไม่คิดว่าน้องเต้ยเนี่ยจะจากไปก่อนวัยอันควรนะครับสำหรับศพของน้องเต้ยจะตั้งสวดพระอภิธรรมไปจนถึงวันพุธนะฮะในวันพระสบดีที่สามสิบธันวาคมก็จะมีพิธีชาปนกิจในช่วง สิบสี่นาฬิกานะฮะครอบครัวบอกว่า
ช่วงท้ายปีที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเลยนะครับ

ส่วนหนึ่งก็ยังดีใจว่าสามารถที่จะจับคนร้ายได้แล้วนะครับ
และวันนี้ครอบครัวของน้องเต้ยผู้เสียชีวิตนะฮะ
ได้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณจากจุดที่เกิดเหตุ
นั่นก็คือคอนโดมิเนียมย่านบางพลีที่สมุทรปราการนะครับ
เพื่อให้วิญญาณกลับไปที่วัดนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ทางฝั่งของครอบครัวคนร้ายหลบหน้าสื่อ
แต่มาที่โรงพักนะฮะ

ให้ดูหน่อยตอนช่วงที่ครอบครัวของน้องเต้ยพ่อบุญธรรมคนนี้
ไปเชิญดวงวิญญาณของน้องเต้ยผู้เสียชีวิตนะฮะ ขอเชิญทางเปิดทางให้ ลูกช้าง ลูกจะเอาศพของลูกสาวผมกลับไป
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเมื่อเช้านี้นะครับ
นายวิชัยนาขำพ่อบุญธรรมของน้องเต้ยผู้เสียชีวิต
และคนในครอบครัวได้เดินทางมายังห้อง
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่คอนโดแห่งนี้ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
มีการนิมนต์พระสงฆ์จากวัดพระงามพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐม
มาประกอบพิธีอันเชิญดวงวิญญาณของน้องเต้ย
และกลับไปที่วัดเพื่อบำเพ็ญกุศลนะฮะ
โดยพ่อบุญธรรมของผู้ตายก็เล่าให้ฟังอีกนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนแม่บุญธรรมของน้องเต้ยฝันฮะ
ฝันว่าน้องเต้ยมาหาแล้วบอกว่าหนาวนะครับ
ส่วนตัวพ่อบุญธรรมเองอยากจะบอกลูกสาว
บอกไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วเพราะจับคนร้ายได้แล้ว
และพ่อจะดูน้องพรรษาต่อไป
จะดูแลหลานเองจะดูแลลูกของเต้ยเองนะฮะ พ่ออยากบอกอะไรกับน้องเต้ย กับการมาเจอวิญญาณอยากบอกอะไร ก็บอกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเพราะทาง เจ้าหน้าที่เขาจัดการจับผู้ร้ายได้แล้วให้ไปอยู่สุขสบายไม่ต้องมาเป็นห่วงลูกเพราะว่าพ่อเขาจะเลี้ยงลูกให้เองพ่อก็รักลูกรักหลานเหมือนลูกของผมเอง
นี่นะครับนี่คือฝั่งของผู้ตายนะฮะ
นี่มีการเชิญดวงวิญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนทางฝากฝั่งของครอบครัวผู้ต้องหาบ้างนะฮะ
ที่สพบางพลีนะครับครอบครัวของผู้ต้องหา
ได้มีการมาเยี่ยมแล้วก็เอากระเป๋าเสื้อผ้า
มาให้นายนัทชัยผู้ต้องหานะครับ
เมื่อผู้สิทธิ์ข่าวสอบถามว่าใช่ครอบครัวของผู้ต้องหาหรือไม่
ปรากฏว่าถูกปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
แล้วก็บอกว่าไม่รู้จักกับคนร้ายแต่แค่มาเยี่ยม

ส่วนเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวได้ไปสังเกตการณ์ที่คอนโด
บริเวณห้องของคนร้ายก็คือบริเวณห้องชั้นสามนะครับ
พบว่ามีญาติมารับแล้วก็ช่วยขนกระเป๋าเสื้อผ้าบางส่วน
ออกจากห้องแล้วก็ขึ้นแท็กซี่ออกไปนะฮะ
แต่ยังไม่มีการแจ้งย้ายออกจากห้องแต่อย่างใดนะครับ
เพราะว่าครอบครัวผู้ต้องหาก็ยังตอนแรกยังพักอาศัยอยู่ชั้นสามนะ
ก็จะมีภรรยาผู้ต้องหานะแล้วก็ลูกน้อยนะครับ
รวมถึงแม่ยายของผู้ต้องหานะฮะก็สุดท้ายย้ายออกไปนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีจะมีการนำตัวผู้ต้องหา
ไปฝากขังพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ